ตามความคืบหน้ากรณีของการเคลื่อนร่าง
ต้นเรือพลับจากฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับ
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่วัดศรีเอี่ยมเขต

อืม
เมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับที่กอง
บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ครับผู้บัญชาการทหารเรือ
เป็นประธานในพิธีเคลื่อนร่างของว่าที่นาวาตรีพลรัตน์ศิโรดม
หรือต้นเรือพลับนะครับที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
จากฐานทัพเรือกรุงเทพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดศรีเอี่ยมเขตบางนา กรุงเทพมหานครครับ
โดยทางทหารกองเกียรติยศได้เข้าร่วมในพิธีอย่างสมเกียรตินะครับ
จากนั้นเนี่ยขบวนก็ได้เคลื่อนมาถึงวัดศรีเอี่ยมเขตบางนาครับ
โดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
พร้อมกำลังพลรอรับขบวนลำเลียงร่างครับ
ลงหน้า ต้น อันยา
นี่คือบรรยากาศการเคลื่อนร่างของต้นเรือพลับที่วัดศรีเอี่ยมนะครับ
โดยมีพี่ชายคือนาวาโทพลพัฒน์ศิโรดมถือกระถางทูบ

แล้วก็มีภรรยาถือรูปตั้งหน้าพิธีนะครับ

พลเรือเอกพลวัตศิโรดมอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
คุณพ่อของต้นเรือพลับและคุณแม่พร้อมกับญาติ
ได้ร่วมยืนตั้งแถวกองเกียรติยศสดุดีร่างของต้นเรือพลับ
ในฐานะวีรบุรุษของกองทัพเรือด้วยนะครับ
ระหว่างที่ร่างถูกเคลื่อนขบวนมานั้น

ต่างจับมือให้กำลังใจกันและกันนะครับ
แล้วก็มีบางช่วงที่เอื้อมมือแตะไปที่หีบบรรจุร่างของลูกชายด้วยครับ
ในการนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
โปรดกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงรับร่างไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีเอี่ยม
โดยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

และพวงมาลาพระราชทานวางหน้าหีบศพ
ของ ว่าที่นาวาตรีพลรัตน์ศิโรดมครับ
โดยมีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ

จะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้

จากนั้นมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สี่โมงเย็นครับ